สวัสดีครับมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สำหรับสถานการณ์พายุหนึ่งลูกครับทกสุรี
ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่มาใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามนะครับ
คาดการณ์จากอุตุนิยมวิทยาหลายประเทศ
ทีเดียวนะครับว่าพายุลูกนี้ก็จะส่งผลเป็นวงกว้าง
ประเทศนะครับบอกว่ามีโอกาสที่จะเข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ

นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของพายุลูกนี้นะครับ
ระลมสูงสุดอยู่ที่๑๑๓กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าหากพัฒนาไปถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะกลายเป็นไต้ฝุ่นขึ้นมาทันทีนะครับ
จากอิทธิพลของพายุลูกนี้ทำให้ตอนนี้มีการดูดเอากลุ่มก้อนเมฆในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือออกไปนะครับ
จึงทำให้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้นนะครับ
ก็จะหอบเอาไอน้ำหอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลฝั่งอันดามันเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งอันดามัน
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานพื้นที่เหล่านี้เองในระยะนี้ก็จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังจะถูกดูดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเราจากอิทธิพลของพายุลูกนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าพายุลูกนี้เป็นอย่างไร
ภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับจากอุตุนิยมวิทยาหลายประเทศนะครับมีการคาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันก็คือขึ้นฝั่งในวันที่ สิบห้า นี้นะครับ
แล้วก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยแต่ละประเทศก็มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ
จากเกาหลีเนี่ยนะครับบอกว่ามีโอกาสที่จะเข้าเชียงรายฮ่องกงเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเข้าบึงกาฬส่วนของญี่ปุ่นครับบอกว่ามีโอกาสที่จะเข้าที่บริเวณจังหวัดน่านนะครับ
ยังไงใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝน
เพราะแน่นอนฝนที่จะตกก็จะเป็นฝนที่มาพร้อมกับพายุลูกนี้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อาจจะมีฝนตกหนักแล้วก็ตกติดต่อกัน
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมไปถึงติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วย
เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น
นี่คือในเมืองของเรานะครับใครที่จะไปต่างประเทศตอนนี้
สภาพอากาศเป็นอย่างไรฝนตกหรือเปล่าร้อนหนาวมากแค่ไหน
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันฯ